มีข่าวรายวันให้ติดตามสำหรับศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้แล้ว อืม
เราก็ติดตามข่าวสารมาสมควรไปดูการฝึกซ้อมนะครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีข่าวสารมาฝากทางเสียหุยคุณสุรชาติ
จริงเราทราบอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าก่อนที่จะเดินทางขึ้นเครื่องไป
หรือว่าการฝึกซ้อมเนี่ยเขาก็ซ้อมมันอยู่แล้วสี่เดือนแก้ทางมวย
ก็ซ้อมไป สองร้อยเก้าสิบเก้า ยกถือว่าค่อนข้างหนัก
แต่ว่าก็ค่อยนะครับวางโปรแกรมจากหนักมาหาเบาในช่วงท้าย
เพื่อให้ร่างกายไปทำหนักที่นู่นโดยที่ไม่ต้องซีเรียส
เรื่องของการซ้อมสภาพร่างกายต่าง

ส่วนเรื่องของการฟิตซ้อมเนี่ยก็เขาบอกว่า
เตรียมร่างกายไปดีออกหมัดให้คล่องแคล่วว่องวัยตามสไตล์
แล้วก็ลงนวมแก้ทางมวยกังวลหรือเปล่าก็รู้สึกไม่กังวลอะไรเลย
ก็มันจะน่ากังวลตรงที่ว่าเสียหุยเขาบอกนะครับ
ว่าได้ดูคลิปที่เอสตราด้าเนี่ยซ้อมโชว์สื่อมวลชน
ก่อนเดินทางมาที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็เห็นว่ามีความฟิตซ้อมมาดี
สภาพร่างกายดีและที่สำคัญเรื่องการออกหมัดคุณวรปัตร ครับ
เป็นมวยประเภทที่ออกหมัดได้คล่องแคล่วรวดเร็วตามสไตล์อันนี้สำคัญนะต้องแก้ทางมวยตรงนี้ด้วย คือสิ่งหนึ่งเนี่ยก็น่าจะ น่าจะพอสู้กันด้วยเกมยาวได้แหละแต่ว่าของเขาท้ายๆเข้ามาแรง ของเราก็ไม่น่าหมดนะครับเท่าที่ผมติดตามดูดูมวยมานานเนี่ยแต่ว่าเอสตราด้าเป็นมวยที่ อึดเนี่ยครับ

คือความเหนียวเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าโหต่อยสิบหมัดแล้วเขาไม่ร่วงนะครับ
คือเขาโดนเขาก็ร่วงเหมือนกันแต่ว่าเขามีการผ่อนหนักผ่อนเบาที่ดี
ถ้าเขาโดนเนี่ยเขาเก็บอาการดีแล้วเขาจะหนีเนียนอะ

ใช่เขาจะหนีแบบให้เราดูไม่ออกว่าเฮ้ยอันนี้คือคุณโดนแล้วคุณเจ็บนะ

แล้วเป็นมวยที่ออกหมัดเร็วส่วนของเราเนี่ยแน่นอนความหนักหน่วงชัดเจนอยู่แล้ว

แล้วเนี่ยตามที่ได้ดูในไฟล์ก่อนโอ้โหต่อยจนร่วงเลยนะที่สู้กับโรมัน
ใช่ครับก็ติดตามกันได้นะครับพิกัดเราเกินอยู่ห้าปอนด์นะครับ
ประมาณสองโลกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการทำน้ำหนัก
เพราะว่าซ้อมอยู่เนี่ยก็ยังไม่ได้คุมน้ำหนักมาก
เพราะว่าถ้าคุมตอนนี้เดี๋ยวจะไปโอ้โหไปทำน้ำหนักทำท้ายดีกว่าทำตอน
ก็ติดตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับ